ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง
วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
วันนี้เริ่มต้นกันที่ร้านอาหารป่าของสาวสู้ชีวิต
ที่แต่ก่อนเนี่ยครับทำมันทุกอย่างในร้านอาหาร
ยกเว้นการทำอาหารเพราะไม่อยากทำอาหาร
แต่สุดท้ายมาเป็นเจ้าของร้านอาหาร
งงหลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาทำได้ยังไง
ไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารป่าย่านเกษตรนวมินค่ะ
วันนี้จะพาทุกคนมาลิ้มรสความเด็ดและคุยเส้นทางความรวย
ของอดีตสาวคนหนึ่งที่สู้ชีวิต
จากการที่เขาได้ค่าแรงเพียงแค่วันละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
กลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้ได้ยังไง

สวัสดีค่ะ พี่จีน่าใช่ไหมคะเนี่ย
แค่ชื่อร้านก็บอกแล้วว่ามงคลมากใช่ไหมคะพี่จีน่า
ใช่ค่ะเงินเงินเงินก็ได้มาทุกเงินแล้วก็เนี่ยนี่เลยค่ะ
น้ำพักน้ำแรงของพี่จีน่าเลยค่ะ นี่แหละค่ะ
เงินเงินเงินและน้ำพักน้ำแรงของพี่จีน่าก็คือรถเก๋งคันนี้

ก่อนที่พี่จีน่าจะมาทำร้านอาหารเมื่อก่อนทำอะไรมาคะ

เอาอย่างนี้เรื่องราวนี้ถ้าจะยาวคุณผู้ชม
เดี๋ยวใบตองขออนุญาตเข้าไปคุยในร้านดีไหมพี่จีน่า

รีบเข้าไปเลยครับน้องใบตอง
เพราะหลายคนคงอยากจะรู้แล้วล่ะว่า
จากอดีตสาวสู้ชีวิตที่เคยได้ค่าแรงวันละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
อยู่ดีกลายมาเป็นเจ้าของร้านอาหารป่า
ที่เต็มไปด้วยเมนูสุดจัดจ้านย่านเกษตรนวมินได้อย่างไร
บอกแล้วว่าวันนี้เราต้องคุยกันยาวค่ะ
แต่ว่าบอกก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าร้านอาหารป่าเงินเงินเงินเนี่ย
อยู่ติดกับถนนเกษตรนวมินติดถนนเลย

ถ้าทำยี่สิบวันก็จะได้ สามพันหนึ่งร้อย บาทตอนนั้นเขาให้เงินเราเท่าไหร่ถ้าเราจะเป็นเสมียนอะ
เขาก็ให้แปดพัน หูจากแปดพันนะพี่จีน่ามันหายไปเกินครึ่งเลยนะ ใช่ค่ะ
แต่เราโอเคเหรอ เราก็ยอมค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติ
ถ้าเราไปทำอีกอะมันก็เครียดเหมือนอย่างเดิม คือมันต้องแบก
มันรับผิดชอบเยอะ แล้วตอนไหนที่เราตัดสินใจอะ
ย้ายมาทำงานในร้านอาหารแล้วก็พอดีมีญาตินะคะ
ผู้พี่ผู้น้องกันนั่นแหละค่ะเขาก็แนะนำให้มาทำที่ร้านนี้
ร้านนี้เลยร้านนี้เลยค่ะร้านเงินเงินเงินเนี่ยค่ะ
ตอนมาใหม่ก็ล้างจาน เป็นพนักงานล้างจาน
ใช่แล้วก็เสิร์ฟ คือทำเป็นแต่ก็ไม่ไม่กล้าทำ ทำอาหารด้วยไหม
แล้วทำให้เราแบบไม่มีความมั่นใจไงคะ
เขาว่าว่าอะไรคะเออถามจริงเถอะ

แล้วจับพัดจับผูมาทำอาหารตอนไหนคะ พอดีแม่ครัวออกกระทันหัน
แล้วพอดีก็ไม่มีแม่ครัวเลยลูกค้ามานั่งเต็มแล้ว
ทีนี้ทำยังไงเรามีอยู่แค่สามคน
มีเจ้าของร้านก็มีพี่แล้วมีป้าอีกคนนึงอ่าเอ่อ
คุณยายแกก็บอกว่าจีน่ามึงไปทำกับข้าวเลย
บอกยายเขาจะกินได้ไหม เมนูแรกที่ทำออกมาวันนั้นคือ
หมูป่าผัดเผ็ดค่ะ วันที่เราเดินเอาผัดเผ็ดหมูป่าไปเสิร์ฟลูกค้า
มานี่สิว่างั้นโอ้โหมีอะไรเหรอคะพี่ไม่อร่อยเหรอ
ค่ะไม่ได้ว่าไม่มีพื้นฐานการทำอาหารเลย
ดีใจตามพี่จีน่าเลยนะครับเนี่ยนี่แหละครับ
จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้พี่จีน่าเขาได้เป็นแม่ครัว
ทำอาหารป่าอร่อยอร่อยให้ลูกค้าได้กินตั้งแต่วันนั้นที่ได้จับตะหลิวในครัว
จนถึงตอนนี้ก็ผ่านไปยี่สิบปีแล้วล่ะครับแต่อยากรู้จริงๆเลยครับว่า
จากคนทำอาหารในครัวอยู่อยู่กลายมาเป็นเจ้าของร้านต่อจากคนเก่าได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
เจ้าของร้านเก่าอะค่ะเขาก็ไม่มีเงินจ่ายค่า เช่า ค่ะ
พอดีมาเจอผู้รับเหมาคนนึงแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมพูดให้
เพราะว่างานพอดีเขาโทรศัพท์ไปเขาบอกตกลงให้เช่าแล้วให้
แล้วตอนนั้นเขาคิดค่าเช่าที่ยังไงคะ ตอนที่แรกก็เช่าแค่หมื่นสอง
จีน่าก็เลยตัดสินใจฉันจะมาเซ้งใช้คำนี้ได้ไหม
เราต้องใช้เงินทุนนะพี่จีน่าตอนนั้นอะ อ่า ก็เลยไปยืมญาติพี่น้อง
ยืมลูกค้ายืมมาเพื่อที่จะเปิดร้าน ระดมทุนเพื่อนมาช่วย
ยืมมาช่วยแหละยืมมาช่วยตอนนั้นต้องใช้เงินเท่าไหร่
ตอนนั้นก็ประมาณก็เกือบแสนนะคะ ได้เงินมาแล้วก้อนหนึ่ง
ตัดสินใจเลยไหมใช่ตัดสินใจเปิดร้านเลยค่ะเปิดร้านตรงนี้ที่เดิมที่เดิม

วันนี้เดี๋ยวแม่จะโชว์ฝีมือการทำเมนูแรกที่เป็นเมนูพลิกชีวิตของแม่นั่นก็คือผัดเผ็ดหมูปากงั้นเข้าตัวกันค่ะไปค่ะ
จะรออะไรล่ะครับเข้าครัวกันเลยเดี๋ยวพี่จีน่าจะสอนน้องใบตองทำเมนูง่ายๆแสนอร่อยอย่างเมนูผัดเผ็ดหมูป่าในสไตล์อาหารป่าแสนจัดจ้านกันครับ
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง อ๋อก็จะมีพริกแกงแล้วก็มีหมูป่าเครื่องเคียงของเขาก็จะมี กระชายพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าแดงใบมะกรูด แล้วก็ตกท้ายด้วยใบโหระพาหมูป่า ค่ะ กระชาย พริกไทย อ่อน ใบมะกรูด
ถ้าพูดถึงอาหารป่าหัวใจหลักๆก็คือพริกแกง พริก พี่จีน่าตำเอ ง ไม่ได้ไปซื้อเป็นกิโลกิโล หรอ ตำเองเลยเหรอ คะ แกงที่เราตำเอง จ้ะ ไม่ไม่ไม่ไม่ค่ะ ตำเอง เลยค่ะ
พริกแกงอันนี้นี่แหละครับที่พี่จีน่าเขาบอกว่าเป็นพระเอกของร้านที่เรียกความจัดจ้านเผ็ดร้อนให้กับทุกเมนู
คนที่ได้ลิ้มลองจะได้รู้ซึ้งถึงอาหารป่าอย่างแท้จริงเคล็ดลับก็คือเขาจะใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ที่จะให้ความหอม
กับพริกแห้งเม็ดเล็กที่จะให้ความเผ็ดเอามาตำรวมกันกับขาตะไคร้ผิวมะกรูด
กระเทียมหอมแดงและกะปิโอ้ยแค่เห็นสีก็ซีซาดแล้วล่ะครับ
งั้นลงมือทำกันเลย ได้เลยค่ะ ใส่พริกแกงก่อนนะคะ อุ้ย
ดูสีพริกแกงของแม่นะ
ค่ะแล้วก็ใส่หมูป่านะคะ ค่ะ นี่คือหมูป่า
อันนี้คือกระชายหั่นพริกไทยอ่อนใส่ลงไปพริกชี้ฟ้าหั่นใส่ลงไป
ใส่ลงไปหมดเลยเหรอคะแม่ ค่ะใส่ลงไปทีเดียวแล้วก็
ก็คั่วให้เครื่องแบบคือให้มันหอม
อ๋อเติมน้ำซุป ให้มีน้ำคลุกคลิกนิดนึง ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเมนูอะไรที่แปลกที่สุดที่ลูกค้าเคยสั่งให้ทำคะแม่ งูเห่าค่ะ
งูเห่าผัดเผ็ด อะค่ะแล้วก็ตะกรวด ที่เขาเรียกตัวแลนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือส่วนใหญ่อาหารป่าก็จะเอามาทำให้รสชาติมันจัดจ้านเหรอ
ใช่ค่ะเพราะอะไรคะแม่เพราะถ้าเกิดไม่จัดจ้านเนี่ย
มันจะคาว มันจะมีกลิ่นแบบคาวกลิ่นสาบของสัตว์ใช่ไหม เพราะว่าเราต้องให้ถึงถึงเครื่อง
คือถึงพริกแกงถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าตรงเชลฟ์ของคุณแม่นั้นยังไม่มีสปอนเซอร์วางแม้แต่ขวดเดียวค่ะ
ตอนนี้คุณแม่บอกเปิดรับนะคะวางได้หนูก็เปิดรับนะคะ
อยากจะมีสปอนเซอร์ใจดีมาตั้งโชว์เหลือเกิน
แป๊บเดียวเองหนูหาสปอนเซอร์แป๊บเดียวแม่ทำเสร็จแล้วอะ คุณผู้ชมนี่ขนาดยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ
แค่เห็นหน้าตาสีสันจัดจ้านแล้วบอกเลยว่ารับรองเดี๋ยวไปชิมก่อนว่ารสชาติจะจัดจ้านขนาดไหน
จากเมนูหมูป่าผัดเผ็ดที่เป็นซิกเนเจอร์ของร้านที่ใครมาก็ต้องสั่งกันทุกโต๊ะแล้วเนี่ย
พี่จีน่ายังแนะนำอีกสี่เมนูที่อยากให้มาลิ้มลองกันทั้งเนื้อกวางผัดพริกไทยดำ
คั่วกลิ้งเนื้อจอระเข้ชูชีปลาเนื้ออ่อนและต้มยำปลาคัง
เป็นยังไงบ้างล่ะครับน้องใบตองโอ้โหจะไม่พูดอะไรหน่อยล่ะครับ
จัดจ้านสะใจทุกเมนูเริ่มจากนี่ค่ะผัดเผ็ดหมูป่า
คุณผู้ชมอร่อยมาก หมูไม่เหนียว หมูป่าไม่เหนียวเลย
หมูปกติทานได้เคี้ยวได้ง่ายแต่ความแบบจัดจ้านถึงเครื่องนี่ต้องยกให้เลยอะ
รวมไปถึงเมนูอื่นที่เป็นแบบประเภทจราเข้หรือกวางอย่างนี้นะคะ
ทุกเมนูในนี้ทานได้ง่ายเนื้อไม่เหนียวและไม่มีกลิ่นสาบ
แต่ที่เด็ดมากนี่ต้มยำปลาคังคือรสชาติเขาจัดจานมาก
เปรี้ยวเผ็ดเค็มกำลังดิบ พูดไปแล้วน้ำลายยังไหลอยู่เลย
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากจะให้มาลองด้วยตัวเองเพราะว่าเด็ดมากจริงคุณผู้ชม
มาลองชิมกันดูแล้วจะรู้ว่าใบตองไม่โกหกค่ะ นอกจากฝีมือความอร่อยแล้ว
พี่จีน่าเขายังมีของดีที่บูชาที่ช่วยให้ชีวิตของเขาดีขึ้น
และที่สำคัญไม่ได้มีอย่างเดียวด้วยนะครับมาเป็นชุดเลย
แม่เป็นสายมูตัวจริงเลยนะเนี่ยใช่ค่ะจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงไหนคะแม่
จุดเริ่มต้นนะคะมาจากนี่เลยค่ะต่อหม้อที่ร้อยเจ็ดสิบ
แล้วมันมีความหมายยังไงคะ คือต่อหม้อที่ร้อยเจ็ดสิบคือศูนย์
หมายถึงว่าศูนย์ ศูนย์เสีย ศูนย์เสีย เลข
คือความหมายไม่ดีไม่ดีค่ะคือเพื่อนก็เป็นหมอดูแกก็แนะนำ
เขาบอกว่าต้องตั้งสารพระชายมงคลกับสารตายาย อ๋อ
คือสารตรงนี้ ค่ะทางนี้แบบตั้งมาก็แล้วก็จะปราบสัมภเวสี
แต่ว่าเวลานั่นสัมภสีจะเยอะใช่ไหมคะ แม่รู้ได้ไงอะแม่เคยเจอเหรอ?
แม่ก็ไม่เจอหรอกค่ะแต่ลูกค้าเห็น ลูกค้า
คือลูกค้าเขาเห็นแล้วเขาผ่านมาบางคนผ่านมาก็เลยบอกว่า
มีที่ว่างให้เขานั่งไหมเราก็บอกทำไมก็โต๊ะว่างเยอะแยะ
ทำไมไม่นั่งกันก็ยังแปลกใจเขาบอกเอ๊ะเขาบอกคนนั่งเต็มร้าน
เราก็ตกใจค่ะโอ้ชักแสดงว่าตรงนี้ต้องมีอะไรแบบแน่นอนเลย
ซึ่งที่เราไม่เห็นแต่คนอื่นก็เห็นนะคะ แล้วแล้วที่ตรงนี้ร้านตรงนี้ก็คือ
เปลี่ยนเจ้าของบ่อย ค่ะ เปลี่ยนเจ้าของบ่อย เปลี่ยนมามากี่ครั้งแล้วคะ
เปลี่ยนมาสี่เจ้าแม่เป็นคนที่ห้าค่ะคือแต่ละคนก็อยู่ได้ไม่นานค่ะ
แต่แต่ด้วยที่ว่าเราแบบว่าชอบสวดมนต์ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถึงอยู่
อยู่ได้นานนะคะแล้วดูแม่แต่ละอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลย
เลยค่ะจุดเริ่มต้นผ่านไปเรื่องราวความมูเกี่ยวกับเรื่องที่ร้าน
กับตัวแม่ยังมีอีกเยอะเดี๋ยวไปคุยกันต่อค่ะ
นี่คือที่มาอีกหนึ่งความปังนะคะแม่อันนี้บูชามาได้ยังไงคะแม่
วันนั้นก็ไปคลองสิบห้าค่ะพอดีจะไปกราบท่านครูบาธรรมชัย ค่ะ
ก็เลยไปแล้วพี่ไปเห็นท่านแล้วเหมือนกับโดนจิตโดนใจว่าท่านอยากมาอยู่กับเรา
แล้วหลังจากที่ได้พระแม่ธรณีบีบมวยผมมาไว้ที่ร้านเป็นยังไงบ้างชีวิตเราการทำธุรกิจร้านอาหาร
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปังขึ้นเรื่อยๆ ปังขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เป็นยังไงไหนเขาบอกว่าเอ๊ะกี่งวดนะกี่งวด
นับไม่ถ้วนนะคะ หกสิบงวดอะ
ก็เกินเกินหกสิบงวดค่ะ ถึงค่ะ ถึงร้อยไหมแม่
ตายแล้วต้องมาที่นี่บ่อยๆแล้ว แหมถูกรางวัลไม่กลัว
คนทางบ้านจะอิจฉาเลยนะครับพี่จีน่า
หลังจากที่แม่ปรึกษาหมอดูเนาะการตั้งศาลพระชายมงคลสารตายายเรียบร้อยแล้ว
แม่ได้ไปทำอะไรเสริมความปังในตัวเองเพิ่มอีกไหมคะ?

ท่านก็จะมีเขียนยันพิษชีวิตให้
ยันพลิกชีวิตมันพลิกชีวิตแม่ยังไงบ้างคะ
จากที่เราไม่ดีเรากลับกลายแบบดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
แล้วก็ขีดเส้นวาสนาท่านก็จะขีดให้แล้วก็ยันอู่ข้าวอู่น้ำ
อู่ข้าวอู่น้ำคือให้แบบอุดมสมบูรณ

ลายมือก็ท่านก็จะขีดให้เป็นเส้นวาสนา

อันนี้เราจะไม่มองเห็นเพราะท่านจะท่านจะไม่ใช้หมึกไม่ใช้ไม่ใช้อะไรค่ะ
เพราะท่านจะมีแบบที่คล้องช้างอะค่ะคือขีดเส้นให้เรา
ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อต่างเนอะ
ซึ่งก็แล้วแต่ละกันให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดูนะคะ
แต่อย่างที่น้องใบตองบอกนั่นแหละครับว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำมาหากิน
ถ้าเรางอมืองอเท้ารอโชคหล่นทับอย่างเดียว
คงไม่มีใครมาช่วยอะไรเราได้
แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูอย่างพี่จีน่าสิครับ
กว่าจะมีวันนี้ผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมาย
แต่สุดท้ายเขาก็ผ่านอุปสรรคทุกอย่างมาได้
กลายเป็นเจ้าของร้านอาหารป่าแสนอร่อยได้นั่นเองล่ะครับ
ใบตองอยากให้แม่ให้กำลังใจแฟนรายการหน่อยค่ะ
อย่าเพิ่งท้อนะคะอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
คนเราก็เราต้องสู้ต่อไปอะค่ะ
คือวันนี้ไม่ดีวันหน้าก็อาจจะดีขึ้น

เพื่อวันข้างหน้าเราอาจจะได้เป็นเศรษฐีนะคะ
นี่สุดยอดค่ะแม่บอกว่าวันนี้มันไม่สำเร็จ

สักวันมันจะต้องเป็นวันของเรา ใช่ค่ะ

เรียกว่าเต็มไปด้วยหลากหลายเรื่องราวความเหลือเชื่อเลยล่ะครับ
ทั้งเส้นทางชีวิตรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชาแล้ว
เห็งปังรวยช่วยให้การค้าขายดีขึ้นมีโชคมีลาบ
ถึงแม้ที่ตรงนี้จะเปลี่ยนเจ้าของมาแล้วหลายคน
ใครเปิดกิจการตรงนี้ก็จะเจอแต่ความวุ่นวายแถมเหตุผลก็ไม่สามารถอธิบายได้
แต่พี่จีน่าก็สามารถล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จ
ส่วนอีกร้านที่เจอปัญหาเปลี่ยนมือเจ้าของหลายครั้งแต่ยังแก้อาถรรพ์ความวุ่นวายไม่ได้
นั่นก็คือร้านโป๊ยเจกที่ขายต้มเลือดหมูและข้าวมันไก่แสนอร่อย

ร้านนี้เลยครับเจ้าของร้านเขา
บอกว่าปวดหัวเพราะการเงินไม่ค่อยเป็นสุขเลยล่ะครับตั้งแต่ย้าย
มาอยู่ตรงนี้ แบบนี้คงต้องขอความช่วยเหลือจากสินแสชัยแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ ครับคุณเบนใช่ไหมครับ สวัสดีค่ะสินแส ใช่ค่ะ เปิดมานานยังครับ มาได้ประมาณหนึ่งปีค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อย ขายดีไหมครับคุณเบน
เห็นว่าคุณเบนบอกว่าที่นี่มันเปลี่ยนมาหลายมือแล้ว

คุณเบนมาเปิดทั้งเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหม?

คือจ้างมาก็อยู่ได้ไม่นาน
ก็บางทีก็ขี้เกียจทำงานอะไรอย่างเงี้ย

ลูกก็ขับรถก็โดนมอไซค์วินมอไซค์ชน
ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะครับ

รีบเข้าไปสำรวจห่วงจุ้ยในร้านดูสิว่าเกิดจากอะไร
แล้วช่วยแก้ไขให้แม่เบนเขาทีนะครับ ที่ผมมายืนในตำแหน่งนี้
คือด้านหลังผมเนี่ยจริงแล้วเนี่ยมันเป็นทิศที่ดี
จริงจริงมันต้องเป็นหน้าร้านเพราะว่าหลังทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
มันเป็นทิศที่เป็นมหามงคลมันเป็นทิศร่ำรวย
ข้างหลังผมเป็นทิศเศรษฐีที่จะเดินเข้าบ้านนะครับ
เพราะฉะนั้นผมยังบอกได้ว่าบ้านหลังเนี้ย
องศาดีมากแต่การวางหลักหน้าร้าน หลังร้านผิดหมดเลย
ทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือคือทิศแห่งเศรษฐีและโชคลาภ
สินแสบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะครับควรจะเปิดหน้าร้านฝั่งนี้แทน
ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าถ้าย้ายแล้วก็จะทำให้ทรัพย์วิ่งเข้ามาหาแบบทวีคูณนั่นเองล่ะครับ
ที่เป็นจุดที่เสียนะครับก็คือต้นโพ
ซึ่งวัดจากองศาจากในบ้านเราออกมาอันนี้ก็คือคาดไลฟ์
แต่เดี๋ยวนะจะให้แม่เบนเขาขุดต้นไม้นี้ออก
คงจะไม่ได้ละมั้งสินแสมีทางแก้อย่างอื่น
ที่พอจะทำให้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีบ้างไหมล่ะครับ
เราต้องเล็มกิ่งตัดแต่งให้สวยงามแล้วโดยที่หนึ่งนะฮะ
ผ้าสามสีเนี่ยนะครับหรือห้าสีเอาออกซะ
สินแสเขาหมายถึงว่าทำยังไงก็ได้
เปลี่ยนจากต้นไม้ที่ดูน่ากลัวให้กลายเป็นต้นไม้ที่ดูสวยงาม
ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งกิ่งหรือการเอาผ้าสามสีเครื่องเส้นไหว้ออก
ว่าแต่ตามหลักห่วงจุ้ยการที่มีต้นไม้ที่ดูน่ากลัว
อยู่หน้าร้านมันส่งผลไม่ดียังไงล่ะครับสินแส
ท่านผู้ชมครับ ต้นโพเนี่ยนะครับสิงแสแนะนำว่า
อย่าไหว้ทุกวันยิ่งไหว้เท่าไหร่สัมภเวสี
ก็มาชุมนุมกันอยู่ตรงสี่แยกตรงเนี้ยมารวมเนี่ยมันก็เกิดความพลังงานที่หนาแน่น หนาแน่น
ทำให้เกิดอุบัติเหตุบังตากันบางทีคนขับมอเตอร์ไซค์ดวงไม่ดี
มาคนขับรถดวงไม่ดีมาคนเดินมาดวงไม่ดีชนกันเกิดอุบัติเหตุ
จริงหรือเปล่าล่ะครับแม่เบน จริงค่ะซินแสเพราะว่าตรงนี้อุบัติเห
บ่อยมาก นั่นแหละลองไปปรับใช้ดูนะครับ
รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้าเฮียป้องและน้องจ๊ะ
จะพาทุกคนไปพบกับเศรษฐีน้ำพริกเงินล้านพร้อมความเชื่อมีวันนี้ได้
เพราะสารเจ้าแม่เสือ ล้มลุกคุกคานเป็นหนี้เป็นสิน
จนมาอยู่กิโลเจ็ดเนี่ยทำยังไงถึงจะรวยเขาบ้างนะ

คำถามมาถามว่าเมนูอะไรครับที่อยู่คู่คนไทยกินกันได้ทุกวันทุกมื้อไม่มีเบื่อ
ก็ต้องน้ำพริกสิจ๊ะ
อะและมีอะไรที่คนไทยต้องพกไปทุกที่จะไปขึ้นเขาขึ้นดอยไปเมืองนอกต้องติดตัวไปตลอดเวลา

สิจ๊ะ ก็ต้องน้ำพริกสิจ๊ะถูกต้องอะแล้วเมนูอะไรที่
พริกใช่ไหมจ๊ะจะพามาเจอกับราชินีน้ำพริกแห่งย่านรามินทา
กิโลเมตรที่เจ็ดน้ำพริกป้าติ๋ว สร้างเนื้อสร้างตัวปลดหนี้สร้างความร่ำรวยจากน้ำพริกเลย
เดี๋ยวจะพาน้องจ๊ะนะคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของกิจการป้าติ๋วตัวจริงเสียงจริง
นี่แหละครับคนที่สร้างเงินล้านจากเมนูกินง่ายที่ทุกบ้านต้องมี
แต่บอกเลยนะครับว่ากว่าจะทำได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยเรียกว่าป้าติ๋วล้มลุกคลุกคลาน
เสียน้ำตามาไม่รู้กี่ครั้งวิ่งหนีเจ้าหนี้มาไม่รู้กี่รอบ
ปรับสูตรลองผิดลองถูกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่ากว่าจะตั้งตัว
กลายเป็นน้ำพริกกรอบฟูที่ใครได้ลิ้มลองเป็นต้องติดใจอย่างนี้นี่แหละครับ
โอ้โห เรียกว่าเมนูนี้เยอะจนเรียกว่าโต๊ะจะวางแทบไม่พอ เยอะมาก
สวัสดีแม่ติ๋วก่อนแม่ติ๋วสวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีค่ะ
แม่ครับครับผมขอแนะนำเมนูให้คุณผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับแม่
เริ่มจากทางนี้เลยทางซ้ายเลย ครับผมตาแดงแมงดา กุ้งกรอบค่ะ

ปลาสลิดฟู ปลาดุกฟูคั่วกลิ้ง ปลาสลิดฟูผัดขี้เมา
ดุกฟูคั่วกลิ้ง ปลาร้ากรอบทรง สุดท้าย
ทรงเครื่อง แล้วอันไหนที่เป็นรสชาติที่ขายดีเหลือเกิน
จะบอกนะว่าแค่เมนูเดียวนะครับไม่ได้นับรวมถึงเมนูอื่น
ติ๋วทำมาหลายอย่าง สาวสาวแม่ติ๋วเริ่มจากอะไรครับ
สาวอยู่โรงงานค่ะ สาวโรงงานทอผ้า เป็นสาวโรงงาน
ทีนี้ก็ทำน้ำพริกไปที่โรงงาน ครับ
เพื่อนๆบอกว่าอร่อยก็ยังยังไม่ได้ทำน้ำพริกขายนะ ครับ
ป้าติ๋วก็ขายสากกระเบือจนเรือรบจนมา อ๋อ
พริกทุกวันนี้ แล้วแล้วมาหยุดได้ที่นี่ได้ยังไงครับแม่
จะรวยเขาบ้างนะเขาบอกพอถึงปีวอกก็ไปไหว้

พรบอกตอนนี้ป้าติ๋วลำบากมากเลย

ป้าติ๋วก็เลยบอกค่าที่เท่าไหร่คะบอกเดือนละสามพัน

รสนี อ่าตอนนี้แม่เชื่อว่าเปิดร้านวันจันทร์จะดี และแม่ก็เปิดวันจันทร์ ครับ
ใช่ไหมแม่ แล้วสรุปว่าดีจริง เปิดวันจันทร์
ไหมลูกค้าเยอะจริง ยังอย่าเพิ่งชี้ เสร็จเว้ย เออเขามาชี้แม่ยังเราไม่ เดี๋ยวก่อนเราเงินสี่พันก่อน ยังไม่ถึงสิยังเลย
กินไปอยู่ไปเหลือพันเก้า ฮะ

สองพันห้า อ่า เอากำไรเนาะ

พอแม่ทำวันจันทร์จริงก็คือลูกค้าเยอะไหม

แล้วยังไงแม่เอาไปเงินหกร้อยแล้วไปทำลงทุนต่อ
ถ้าลงทุนต่อเรื่อยมาจนปัจจุบันนี้
ขายยำขายยำแหนมยังไม่มีปลาดุกฟูดังอะไรนะ

เราขายยำแหนมมาซื้อปลาดุกฟูได้ไง

มันยังไงเราก็อยากจะทำปลาดุกฟูขาย

ทีนี้มีคนแก่มาซื้อปลาดุกฟูเปล่าๆอย่างเงี้ย

นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของน้ำพริกป้าติ๋วเงินล้าน
แต่คุยไปคุยมาเฮียป้องและน้องจ๊ะเริ่มจะอดใจไม่ไหว
เพราะกลิ่นน้ำพริกที่อยู่ตรงหน้ามันช่างยั่วยวนซะเหลือเกิน
อย่ารอช้าไปพิสูจน์ความอร่อยของน้ำพริกเงินล้านกันหน่อยดีกว่าครับ
ของน้องจ๊ะชิมปลาร้ากรอบฟูทรงเครื่อง
อร่อยมาก
คือกลิ่นปลาร้าเนี่ยเราจะได้กลิ่นปลาร้า

กินเข้าไปมีกลิ่นปลาร้านัวแต่ไม่ขาว

แล้วคือแบบว่ามันกลมกล่อมมันแบบไม่ต้องปรุงเผ็ดเลยนะ

ปลาสลิดฟูชอบกินปลาสลิดผัดขี้เมา
เธอ อันนี้ก็อร่อยไม่แพ้กัน

แล้วก็ปลาสลิดมันได้กลิ่นหอม
ปลาสลิดกับพริกมันเข้ากันอย่างกลมกลืน

แต่ว่าขอชิมที่เป็นแบบว่าทีเด็ดของร้าน
ปลาดุกฟูผัดพริกขิง
น้ำพริกอะไรของป้าติ๋วก็อร่อยเด็ดทุกเมนู
การันตีความอร่อยอีกสองเสียง
โดยพิธีกรเศรษฐีป้ายแดง
แต่เห็นป้าติ๋วเขาทำน้ำพริกจนร่ำรวยขนาดนี้นะครับ
บอกเลยนะว่าใจบุญสุด

เปิดร้านมานี่คือแบบมีทั้งขาย

ป้าติ๋วเริ่มสูตรใหม่หลายอย่างด้วยคิดค้นสูตรใหม่

อันนี้สูตรใหม่คิดวันเดียว

เพราะตอนนี้กำลังฮิตข้าวกล่องปลานินแกะแตกต่างตรงที่มันมีปลานินที่เป็นเนื้อเนื้อไง

มันเหมือนกินปลาเลยแล้วก็ใส่น้ำพริกเพราะว่าปลาชิ้นชิ้นแบบบึ๊บเลย
โอ้โหคุณผู้ชมครับว้าวมากนะฮะต้องขอบคุณป้าติ๋วมากให้เกียรตินะฮะ
คิดค้นเมนูใหม่นะครับน้ำพริกปลาแกะ
สำหรับชาวเศรษฐีป้ายแดงมาที่วันที่เราถ่ายทำยังไม่ออกอากาศใช่ไหมบอกมาตอนนี้ยังไม่ได้กินนะ จะวางขายวันที่เราออกอากาศนี่แหละ ยังไม่ได้กินค่ะ ว้าวว้าวว้าวเรียกว่าน้ำพริกตามใจลูกค้าสุดๆไปเลยล่ะครับใครอยากกินอะไรฮิตเมนูไหนป้าติ๋วไม่รอช้าคิดสูตรปรับรสชาติทำ
เมนูใหม่ใหม่ออกมาให้ได้ลิ้มชิมรสกันเพิ่มอีกแล้วล่ะครับ
ช่วงหน้าเฮียป้องและน้องจ๊ะจะพาทุกคนเข้าครัวให้ป้าติ๋ว
เขาสอนวิธีการทำน้ำพริกเงินล้านกันครับ แม่ติ๋วฮะพอได้

แล้วเห็นว่าตอนส่งไปรอบแรกมีปัญหา
ก็คือสินค้าเสียหายแตกหมดเลยค่ะ
เสียหายไปเกือบสองล้านค่ะ

ขอบอกนะครับว่าป้าติ๋วนี่เป็นคนไม่หวงสูตรเลย

ไปดูกันให้เห็นจัดว่าเขาทำยังไง

ใช้เวลาร่วมแบบเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกัน

เดี๋ยวเฮียจะไปคลุกเผ็ดให้

ทอด ว้าว ว้า

เสียสละมากครับเฮีย
บุกไปในครัวกันเลยดีกว่าครับ
ติ๋วเขารอที่จะสอนเทคนิคการทำน้ำพริกง่าย
แต่เอาไปทำขายได้แน่นอน

เขย่าลงลงกระทะ เอาได้เลยเหรอ

พอทอดเสร็จจะมากลายเป็นอย่างนี้ นี่
ใช้เวลานานไหมกว่าจะเป็นอย่างเงี้ย ก็ประมาณ

ลาประเทศในนี้เลยไหวไหม ได้ได้ได้ เฮ้ยทำไม

ตั้งแต่มีโควิดมาสองปีหนูเริ่มทำได้หลายอย่างแล้ว

ไหวแล้ว

แม่นี่กว่าจะมีวันนี้นะ

เกิดจากความที่แม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายแต่แม่คือแบบว่าหามาแล้วไม่พอใช้จริงๆ
ไม่พอใช้เรายัง หาอาชีพที่มัน ตรงกับเราไม่ใช่ไง ไม่ตอนนี้แม่บอก

เห็นบอกว่าเมนูนี้ปลาดุกผัดขี้เมาเนี่ยทำให้บ้านแม่นี่เรียกว่า

ว้าว เพราะว่าโดนยึดไปแล้ว

จนตอนนี้เรียกว่าตึกแถวตรงนี้เจ็ดหลัง

เราได้รู้จักกับผู้บุกเบิกนะฮะ
กับน้ำพริกแม่ติ๋วมาแล้วนะฮะ

ในการทำให้น้ำพริกของป้าติ๋วเนี่ย
เรียกว่าไปทุกช่องทางมากขึ้น

สวัสดีค่ะ

มาช่วยกับป้าติ๋วในในเรื่องไหนบ้างครับ
ก็มาดูแลในเรื่องของการตลาดนะคะ
แล้วก็ทำทำขายออนไลน์ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยพี่หมวยไม่ชอบอาชีพนี้นะ

คือหมวยตอนเด็กก็ได้ช่วยคุณแม่ขายของอะค่ะก็คือ
ก็ลำบากมาตลอดเลยก็มีหนี้มีสินอะไรอย่างนี้

ใช่แล้วก็เห็นว่ามันไม่น่าจะเติบโตไปได้
เราก็เลยคิดว่าเราจะเรียนจบสูงเพื่อมาทำงาน
พอเราทำงานบริษัทเราก็อยากเติบโตในอาชีพการงานของเราอะค่ะ
ค่ะก็พอคุณแม่มาบอกว่าอยากให้ออกมาช่วย
เราก็แบบยังไม่อยากออกเพราะเรากำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่และเราเป็นแม่เนี่ยเราตื้อลูกนานขนาดไหน

เป็นเงินเดือนไม่เคย ขายของ ค่ะ

พี่หมวยถึงได้ใจอ่อนมั้งค่ะ

เริ่มมาแคปหน้าจอว่าอะลูกค้า

ก็คือต้องสินค้าโดน

พี่หมวยถึงได้ใจอ่อนมั้งค่ะ

ทั่วประเทศ แต่ว่ามันขาย

เหมือนเวลาเราแบบทั่วไป หมวยมอง

ถอยเลยล่ะครับที่สำคัญ

ดีหมดเลยทำให้

ปุกค่ะ ว้าวว้าว

จอป้าติ๋วไม่แถมนะคะ แน่ซื้อสี่แถมหนึ่งไปเลย

วันนี้หมดเวลาของรายการ

กันใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นวันนี้ลาไปก่อน
สดีค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมา
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรม

ฟรีๆหนึ่งรางวัลและนี่ก็คือ

สในการสร้างอาชีพขอแสดง
ยินดีด้วยนะครับ แล้วทีมงานจะ

ไป กลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า

วันนี้สวัสดีครับ